ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีเมษความรัก คนโสด
จะได้คบหากับผู้มีอายุอ่อนกว่าหลายปี
มีความสุขอยู่ในแวดวงของผู้ที่มีอายุอ่อนกว่า
คนมีคู่ควรระวังกับสิ่งเยาวยวนใหม่
จะทำให้ความสุขความสงบในครอบครัวสะดุดลง
ระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางทั้งทางน้ำและทางบก
ส่วนสุขภาพควรระวังเรื่องอาหารการกินส่งผลต่อช่องท้องลำไส้
การเงินจะได้ลาบลอยหรือผลประโยชน์โดยเสน่หา
หรือผลประโยชน์จากกองมรดกผลกำไรจากหุ้นส่วน
หรือผลประโยชน์ที่ทำไว้ในอดีต
การงานในช่วงนี้ควรระวังเอกสารสัญญาการลงลายมือชื่อไว้บ้าง
เพราะจะมีข้อบกพร่องหรือผิดพลาดได้ง่าย
ต้องทำงานด้วยไหวพลิบไม่ควรแสวงหาลาบจากการเสี่ยงหรือการพนัน
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์